เอาใจเด็กมัธยมกันหน่อยค่ะ
รักในเสียงเพลงรักในดนตรี

เพื่อชิงเงินรางวัลกว่าสามแสนบาทเลยทีเดียวนะ
ยังไม่พอค่ะมีแจกรองเท้าฟรีทั้งโรงเรียนด้วยค่ะ
ในฐานะกรรมการตัดสินนี่นะคะ
พร้อมด้วยผู้จัดงานเดินทางมาชวนน้อง
เข้าร่วมกิจกรรมกันที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
แล้วก็แง้มถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครบ ยี่สิบห้า ปีด้วยที่จะมีขึ้นนะคะ

ตกลงยังไงดีจะลาไมค์กันหรือยังไง

คุณจะมาจากภาคไหนจะมาจากโรงเรียนอะไร
จะมาจากที่ไหนแล้วแต่ ลุยมาเลย
มันเป็นเรื่องที่ดีกับการที่เด็กไม่ต้องจำกัดไอเดีย

เราเราจะไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่เล่นแล้ว เล่นไม่ไหว
นี่คือครบ ยี่สิบห้า ปี แต่คือนักร้องหน้าเหมือนเดิมเลยนะ

ก็หล่อเป็นคนหล่อในดวงใจนะเขาเท่ก็แบบวากอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะต่อเป็นไทยตกใจฉันเหรอ